กับขวัญอุสามณีไง

วันที่เปิดตัวสินค้าของขวัญอุสามณี พี่แก้วพี่แก้ว

แล้วก็มีปัญหากันนู่นนี่นั่นต่างนานา
เขาก็เลยไปถามก๊อฟเลยบอกว่าตกลงนี่มันอะไรยังไง

ใจคำนี้ไหมนี่เลยก๊อฟก็เลยมาพูดบ้าง
บอกว่าจริงอย่างที่บอกไปแล้วว่าเรื่องมันเข้าใจผิดด้วยกันทั้งสิ้น
นะต้องชี้แจงก่อนนะเพราะว่าบอกว่าทำไมลูกแก้ว
ซึ่งเป็นพี่สาวของขวัญใช่ไหมบอกถึงได้ทำแบบนี้ที่

เขาบอกว่าอ๋อเป็นการเข้าใจผิดเอง
แล้วก็ก่อนว่าก๊อฟเองก็บอกกับขวัญแล้วว่า
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสื่อเนี่ยนะก็คงจะอยากสัมภาษณ์ผม
แต่ผมก็บอกอย่างนี้ว่าถ้าสมมุติสัมภาษณ์ผม
ผมจะไม่สัมภาษณ์คู่กับขวัญนะ

เพื่อเปลี่ยนได้ไม่เป็นประเด็นเรื่องของคู่กัน
ให้มันประเด็นของเรื่องของสินค้า
ก็ดีไง นั่นต่างนานานะ

มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ยังไง
ยังครอบครัวของขวัญเนี่ยยังเข้าใจผิด
ไม่ปลื้มคุณอยู่ใช่ไหมก๊อฟ
ก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นก๊อฟตอบ

จากวันที่ไปออกอากาศรายการวูดดี้ นี่เสียงก๊อฟ
ถูกต้อง ก็ไม่เหมือนก๊อปตอบ
ก็ยังคุยกับแม่เป็นปกติดี

เขาดึงน้องออกจากแบ็คดอป หลัง
จากวันงานเนี่ยลูกแก้วเขาก็โพสต์ด่าว่าเป็นไอ้ปริ้ง
ไม่เขาไม่ได้พูดไปเขาบอกเสนอภาษาอังกฤษวันละคำ
วันละคำ นี่เสือคำว่า leech.
ก๊อฟว่าก๊อฟเฉยครับ โอเค โอเค